คุณผู้ชมค่ะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเป็นสมัยเด็กนะพี่เบิร์ต
ปุ้ยเนี่ยจะเป็นเด็กเรียนเก่งได้ที่หนึ่งตลอดนะ
จะได้รับเกียรติบัตรคือเรียนดี
แต่เด็กอื่นเด็กคนอื่นเขาก็มีความสามารถอื่นที่หลากหลาย
เช่นขุดปูนาหามันนึ่งแบ่งปันเพื่อน
แต่เขาไม่เคยได้รับเกียรติบัติเชิดชูความดีของเขา
บางคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็มีดีในส่วนอื่นไงถึงเรียนไม่เก่ง
แต่ปรากฏว่าที่นี่ไอเดียดีมากเลยคุณผู้ชม
โรงเรียนบ้านค้อปัญญานุสรนะคะ
ที่นี่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เอาตัวอย่างนะคะ
สำหรับโรงเรียนอื่นถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมีเกียรติบัติหลายแบบหลายใบเหลือเกิน
เพราะเขาแจกเกียรติบัติให้เด็กตามความสามารถด้านต่าง
แล้วคุณลองดูนะความสามารถด้านไหนบ้าง
รู้จักพูดขอโทษเมื่อทำผิด
แบ่งปันยางลบ แบ่งปันดินสอแม้แต่แบ่งปันมันนึ่งก็มีนะคะ นะแล้วก็เต้นเก่งทำหน้าที่ดีเจได้ยอดเยี่ยม มีขุดปูนาเก่งก็มีค่ะคำชื่นชมเหล่านี้แหละที่ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจ เออ เออ
ความสามารถของตัวเองคือมันไม่ใช่เก่งเฉพาะวิชาการไง
เก่งเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะคะ

แบ่งปันผลไม้ให้ครูทานหลายครั้ง
เมื่อกี้อะใช่อันนี้เผื่อแผ่เนี่ยแบ่งปันมันนึ่งผลไม้เนี่ยเออ
ยังไม่หมดนะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ไปพูดคุยกับคุณครูเจ้าของไอเดียแล้ว
คุณผู้ชมค่ะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเป็นสมัยเด็กนะพี่เบิร์ต
ปุ้ยเนี่ยจะเป็นเด็กเรียนเก่งได้ที่หนึ่งตลอดนะ
จะได้รับเกียรติบัติคือเรียนดี
แต่เด็กอื่นเนี่ยเด็กคนอื่นเขาก็มีความสามารถอื่นที่หลากหลาย ครับ
ขุดปูนาหามันนึ่งแบ่งปันเพื่อน
แต่เขาไม่เคยได้รับเกียรติบัติเชิดชูความดีของเขา
บางคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็มีดีในส่วนอื่นไงถึงเรียนไม่เก่ง
แต่ปรากฏว่าที่นี่ไอเดียดีมากเลยคุณผู้ชม
โรงเรียนบ้านค้อปัญญานุสรนะคะ
ที่นี่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็เอาตัวอย่างนะคะ
สำหรับโรงเรียนอื่นถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมีเกียรติบัติหลายแบบหลายใบเหลือเกิน
เพราะเขาแจกเกียรติบัติให้เด็กตามความสามารถด้านต่าง
แล้วคุณลองดูนะความสามารถด้านไหนบ้าง
รู้จักพูดขอโทษเมื่อทำผิด
แบ่งปันยางลบ แบ่งปันดินสอแม้แต่แบ่งปันมันนึ่งก็มีนะคะนะแล้ว